สร้างอาชีพการทำเงินของเกษตรกรหนุ่มท่านนี้
สร้างรายได้หลายหมื่นบาทต่อเดือน
เขาทำอะไรติดตามในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บุญรอดไฮโดรฟาร์ม
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตะบนคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
โดยที่แห่งนี้มีคุณพัฒนันบุญรอด
เกษตรกรหนุ่มใหม่ไฟแรงใช้พื้นที่หลังบ้านประมาณหนึ่งไร่
สร้างโรงเรือนปลูกผักสลัดถึงแปดชนิด
ซึ่งคุณพัฒนานันเองก็มีงานประจำเปิดบริษัทรับทำคอนเทนต์นะครับ
เอ๊ะว่าแต่ทำไมถึงมาสร้างโรงเรือนปลูกผักล่ะครับ
ก็เลยศึกษาดูว่าผักอะไรที่แบบ

แล้วก็ที่สตูนมันมีการปลูกผักแบบนี้น้อยมาก
แล้วก็คิดว่าเออถ้าเราทำเราก็น่าจะแบบคนที่สนใจ
โดยคุณพัฒนันปลูกผักแบบไฮโดโปรนิก
ซึ่งเป็นการปลูกแบบไร้ดินใช้ระบบน้ำหมุนเวียนในการดูแลผัก
ว้าวถือว่าดีเลิศเลย
และนับว่าเป็นวิธีการในการปลูกพืชผักแบบใหม่แบบสับ

คุณพัทรนันจะปลูกผักตามออเดอร์ของลูกค้า
วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ
ใช้เวลาเพาะพันธุ์และเก็บเกี่ยวเพียง สี่สิบห้า วัน
และเริ่มเก็บตั้งแต่อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วันครับ
หากนานกว่านั้นผักจะขมปีไม่ร้อยอย่างแรง
เมื่อเก็บผักแล้วเขาจะต้องทำความสะอาด
และพักแปลงสามวันก่อนทำการปลูกรอบใหม่ครับ
ส่วนราคาขายของผักเขานั้นไม่แพงนะ
ขายส่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
หากขายปลีกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ทำให้เขามีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวันวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท
ถ้านับเป็นเดือนก็ได้เดือนละ สี่หมื่น

ซึ่งรายได้ดีกว่างานประจำเลยนะ

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โอ้โหน้องใบตองเรื่องการทำเกษตรนี่มันดีจริงนะ

เล่นสุดท้ายมันกลายเป็นทำจริงจังแล้วล่ะ
อาชีพหลักไปเรียบร้อยแล้ว